มีแก๊งค้ายาหนีคดีจากไต้หวันฮะเข้ามาซ่อนที่ประเทศไทย
แล้วก็จัดหายาเสพติดอะไรต่างส่งออกนอกประเทศอีกนะฮะ
คือไม่เข็ดหนีคดีมาแล้วเนี่ยแล้วก็มาก่อความผิดอีกในประเทศไทย
สุดท้ายไม่รอดครับตำรวจตามไปรวบตัวได้ยกแก๊งนะครับ
ชื่อแก๊งไข่ห่วงครับเป็นเครือข่ายไต้หวันฮะ
แก๊งค้ายาข้ามชาติตำรวจสอบสวนนายเฉินยู่หนิงอายุ
แล้วก็พวกชาวไต้หวันรวมหกคนรวมทั้งมีผู้ต้องหาคนไทยอีกหนึ่ง
คือนายอภิญญาอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับก่อนหน้านี้บุกไปรวบตัวทั้งหมดได้
ที่บ้านพักย่านลาดกระบังหนึ่งจุดและอีกจุดหนึ่งคือบ้านพักย่านบางพลีที่สมุทรปราการนะครับ
ของกลางเป็นแท่งเหล็กเผากลางรถบรรทุกสิบเจ็ดแท่ง
แล้วก็มีไอซ์ประมาณสักพันกรัมเศษมีกัญชาสิบกิโลกรัม
และมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการตัดแต่งแปลงท่อนเผลา
เพื่อเอายาเสพติดยัดเข้าไปในท่อนเหล่านี้แล้วส่งออกไปนอกประเทศครับ
ยังไม่หมดมียาไฟฟ์อีก ยี่สิบเก้า เม็ด
เครื่องปั่นใช้ผสมยาเสพติดอีกสองเครื่อง
แล้วก็เคตามีน สิบเจ็ด กรัม ยาแฮปปี้วอเตอร์อีกหนึ่งซอง
เยอะไหมล่ะชมพู่คุณผู้ชมสารพัดยาเสพติดนะครับ
สายลับให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าคือมีชาวไต้หวันเนี่ย
ตั้งแก๊งค้ายาข้ามชาติชื่อแก๊งไข่หวง
หนีคดีค้ายาจากไต้หวันมาที่เมืองไทย
แล้วก็มาจัดหายาเสพติดเพื่อส่งออกไปนอกประเทศไทยให้กับลูกค้าอีกครับ
เช่าบ้านแถวย่านลาดกระบังเนี่ยจ่ายเดือนละหกหมื่นนะ
เพื่อพักยาแล้วก็ผลิตแล้วก็ซ่อนยา
อีกจุดหนึ่งก็คือบ้านพักแถวย่านบางพลี
ที่สมุทรปราการเนี่ยนะฮะ
ตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้ก็เลยวางกำลังครับ
ล่าสุดผู้ต้องหาเตรียมนำยาเสพติดที่ซ่อน
ในเพรารถที่เขาดัดแปลงตกแต่งเนี่ยนะฮะ
ขนขึ้นเรือเพื่อส่งไปทางทะเล
คุมตัวในเฉินยู่หนิงและเพื่อนอีกหนึ่งคน

จากนั้นไปค้นที่บ้านพักที่บางพลีสมุทรปราการ

และคุมตัวผู้ต้องหาได้เพิ่มอีกห้าคน
รวมแล้วทั้งหมด เจ็ด คนนะฮะ ไต้หวัน หก บวกคนไทยอีกหนึ่ง
เฉินยู่หนิงสารภาพครับยอมรับหนีคดีจริง

แล้วก็มาค้ายาต่อครับให้กับเครือข่าย

ส่วนที่ซุกยาในเพลารถเพราะเชื่อว่ามันจะยากต่อการตรวจสอบ
แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นฮะถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายในที่สุดครับ